ราคาน้ำมันก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นต้นทุนของการดำรงชีวิต
ฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องขีดเส้นใต้ต่ออีกวันหนึ่ง
เอาในมุมในประเด็นที่ว่า
สุดท้ายการเจรจาต่อรองจะจบลงตรงไหน
แล้วถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องมันจะเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าดูแนวโน้มแล้วเนี่ย
ยากครับที่ฝ่ายรัฐจะยอมตามข้อเรียกร้องของฝ่ายสาพันธ์ขนส่ง
ซึ่งเรียกร้องให้ตรึงราคาดีเซลไว้อย่าให้เกิน ยี่สิบห้า บาทต่อลิตร
แล้วถ้ารัฐไม่ยอมจะเป็นยังไง
อย่างที่คุณน้ำแข็งเกริ่นไปเมื่อสักครู่
เขาก็บอกว่าเจ็ดวัน
จากนี้หยุดวิ่งแน่

ไม่ต้องบอกไม่ต้องอธิบายครับว่า
ถ้ารถบรรทุกขนส่งสินค้า
สักส่วนหนึ่งไม่ต้องทั้งหมดหรอก

มันจะวุ่นวายเสียหายกันยังไง

เพราะว่ามันจะกระทบไปถึงราคาสินค้าอุปโภคบริโภค
แล้วเรื่องแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต
แล้วรัฐบาลก็เอาไม่อยู่
ทีนี้ถ้าฟังเสียงจากท่าทีของฝ่ายภาครัฐ
รัฐลั่นดีเซนลิตรละยี่สิบห้าบาท

เมินคำขู่รถบรรทุกหยุดวิ่ง
คนที่พูดเรื่องนี้คือรองนายกและรัฐมนตรีพลังงาน

ท่านบอกว่าไม่สามารถจะทำได้
แล้วท่านก็ยกเหตุผลต่างนานามาอธิบาย
สรุปก็คือที่จะให้ตึงไว้ยี่สิบห้าบาทต่อลิตรเนี่ยทำไม่ได้

นายกบอกว่าการเรียกร้องให้ราคาน้ำมันลิตรละยี่สิบห้าบาท
ต้องดูต้นทุนเป็นยังไง
เรื่องน้ำมันมันมีปัญหาเยอะมาก
เพราะว่าเราใช้น้ำมันภายในประเทศมาก
ต้องยอมรับว่าบ้านเราเจริญเติบโตถนนหนทางดี

ส่วนที่มีคำถามว่าเพราะเหตุใดเราผลิตน้ำมันเอง

นายกบอกว่าต้องเข้าใจว่าการผลิตน้ำมันภายในประเทศเนี่ย
มันผลิตได้ไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำมันที่ใช้อยู่
บางส่วนก็เป็นน้ำมันคุณภาพต่ำ

ซึ่งส่วนนี้เราจะส่งออกไปขายต่างประเทศ

แต่ว่าอันไหนที่ผลิตได้เอง
ก็มีอยู่เพียงสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ไทยเราเนี่ยนำเข้าน้ำมันมากกว่า
ราคาก็เป็นไปตามราคาน้ำมันแต่แต่ละโลก
แล้วก็จะมีภาษีในส่วนของภาษีสรรพสามิตร
ซึ่งเราต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งว่ารายได้ต่าง

ถ้าไปลดภาษีกรมสามิตรมากไป
ก็จะไม่มีเงินมาดูแลในส่วนต่างของประเทศ
อันนี้เหมือนที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อวาน
แล้วถ้ามาดูตัวเลขข้อมูลจะเห็นเลยนะครับว่า
รายได้จากการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์

โดยเฉพาะในภาวะที่รัฐกำลังหน้ามืด
หน้ามืดกับการจัดเก็บรายได้
ลดน้อยถอยลงเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี
หน้ามืดเพราะว่ามีหนี้สินเงินกู้มากมายมหาศาล
ถ้าเป็นประชาชนอย่างนี้เขาเรียกว่า

นี่คือเหตุผลที่รองนายกสุพัฒนภงบอกว่า
ที่จะเลิกเก็บภาษีสัมภาษามิตร
เพื่อให้นำมันดีเซนเหลือลิตรละยี่สิบห้าบาทนั้นเนี่ย
เป็นไปไม่ได้ ไม่สามารถจะทำได้
แต่ว่าไอ้การแก้ปัญหาที่เชื่อมโยงกับการเมือง
หรือปัญหาใดที่มีผลกระทบต่อการเมืองเนี่ย

ถึงเวลาเข้าตาจนถึงเวลาเข้ามุมอับ
มันก็เป็นไปได้แล้วมามาหลายครั้งหนึ่งนะครับ
ฉะนั้นวันนี้เราจึงเห็นหัวข่าว

ไม้ตายสุดท้ายลดภาษี
ก็รองสุพัฒนพงศ์อีกนั่นแหละ
ที่ถูกตั้งคำถามว่า
ถ้าราคาน้ำมันโลกมันสูงขึ้นมาเรื่อยกว่านี้
แล้วเราจะอั้นราคาน้ำมันดีเซลไว้ยังไง
ท่านบอกถ้าราคาน้ำมันดิบสูงกว่านี้อีก
แล้วเงินกองทุนที่กู้มายังไม่พอ
ก็จะหารือกับกระทรวงคลัง
เพื่อปรับลดภาษีสัมภาษามิตรเป็นลำดับต่อไป
อันนี้ก็ถือว่าการปรับลดภาษีสัมภาษามิตร
ยังไม่ได้ปิดประตูตายนะครับ
มันยังมีพอที่จะยืดหยุ่นกันได้
อันนี้จะต้องคอยดูกันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไง
ก็หวังว่าจะได้คุยกันรู้เรื่อง

ถ้าฝ่ายสิบล้อเขาไม่ยอมจริงเขาหยุดวุ่นจริงมันยุ่งครับ

ขอเอาเรื่องการเมืองมาขีดเส้นใต้เพิ่มเติมหน่อย
เรื่องของสสภัยบูลนิติตะวัน
วันนี้ที่เป็นข่าวใหญ่ ภัยบูลไม่ตกเก้าอี้
ยุบพักตัวเองแล้วย้ายไปซบพักพลังประชารัฐไม่ผิด

ถ้าย้อนกลับไปท่านผู้ชม

มีคนไปร้องที่สารรัฐมนูล

แคลงใจที่คุณภัยบูลเนี่ยสั่งยุบพักตัวเอง
และหัวหน้าพักก็ไม่สิ้นสภาพสอสอ
เป็นไปได้ยังไงแล้วการเข้าไปเป็นสอสอ
ของพรรคพลังประชารัฐอะ คุณไพบูลย์ทำได้เหรอ ในเมื่อ
มีการคำนวณสอสอพึงมีของแต่ละพักเขาจบไปแล้วแล้ว
คุณภัยบูลจะไปแทรก ไปเสียบได้เหรอ มันไม่เกินโคต้า
สอสอพึงมี หรือคุณภัยบูลก็ไม่เคยมีชื่ออยู่ในบัญชี
รายชื่อของพักพลังประชารัฐแล้วจู่มาเป็นสอสอบัญชี
รายชื่อของพักพลังประชารัฐได้ยังไง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
มันคือข้อแคลงใจของฝ่ายที่เขายื่นร้องให้สารรัฐมนูลวินิจฉัย
เมื่อวานเนี่ยสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยว่า ทั้งหมดทั้งปวงที่ตั้งคำถามเนี่ยไม่ผิด
สารรัฐมนูลให้เหตุผลอย่างนี้
การตรวจสอบมติการสิ้นสภาพ การเป็นพรรคการเมืองของพรรคประชาชนปฏิรูป
พบว่าเป็นไปโดยชอบตามข้อบังคับ และตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
แล้วที่สองที่มีการอ้างกันว่าการมีมติให้พักประชาชนปฏิรูปสิ้นสภาพนั้น
มีวาระซ่อนเร้นก็ไม่พบว่ามีพยานหลักฐานสนับสนุนตามที่กล่าวอ้างแต่อย่างใด
และสาม เมื่อพักประชาชนปฏิรูปสิ้นสภาพ การเป็นพักการเมือง
คุณภัยบูลก็เป็นสอสอเขาย่อมจะได้รับการคุ้มครองตามรัฐมนูล
ในการที่จะหาพักการเมืองอื่นสังกัดภายในหกสิบวัน
นี่คือเหตุผลของสารรัฐมนูลครับ
แล้วเมื่อเป็นอย่างนี้ สิ่งที่ คอการเมืองพวกเราควรจะตามดูก็คือ

พรรคเล็กได้ที จอจะรวมกับพลังประชารัฐเอาอย่างคุณไพบูลย์
พรรคเล็กที่ว่าก็คือพรรคเล็กเก้าพรรค ที่ตอนนี้มีสสพรรคละคนพรรคละคนพรรคละคนมีอยู่เก้าพรรค
พอสารรัฐมนูลวินิจฉัยออกมาอย่างนี้ว่าไม่ขัดรัฐมนูล
เขาก็ตั้งท่าว่าเขาจะยุบพักเล็กของเขาเพื่อไปรวมกับพักใหญ่ก็พักพลังประชารัฐ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นตาม
มา มีความคิดความเห็นของเรื่องนี้ตามมามากมาย
มีคอมเมนต์ที่เป็นความเห็นที่จะหยิบมาปิดท้ายขีดเส้นใต้วันนี้ คือความเห็นของอดีตกกต.
อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร อาจารย์สมชัยโพสต์ว่า ตีความทุกอย่างตรงข้ามตรงตามข้อกฎหมาย
ตีความทุกอย่างตรงตามข้อกฎหมายไม่มีสิ่งใดผิดเพี้ยน
แต่ว่าในทางรัฐศาสตร์ประตูแห่งเล่กลของการหลีกเลี่ยงกฎหมาย ที่ห้ามควบรวมพรรคในระหว่างอายุของสภาผู้แทนราษฎร ได้ถูกเปิดโดยศาลรัฐธรรมนูญแล้ว
จากนี้ พรรคใหญ่สามารถควบรวมพรรคเล็ก โดยใช้มติกรรมการบริหารพรรคเล็ก ส่วนพรรคเล็กจะมาด้วยเสน่หาหรืออามิสสินจ้างนั้นไม่ทราบ
แต่นี่ถึงทางออก ที่ไม่สวยงาม ไม่ต้องลงมติไล่แถมยังไปได้เป็นกลุ่มก้อน เป็นบรรทัดฐานใหม่อีกเรื่องหนึ่ง สำหรับการเมืองไทย
แล้วอาจารย์สมชัย ก็โพสต์ เฟซบุ๊กปล่อยประโยคนี้ออกมา
ถูกหลักนิติศาสตร์ แต่พังพินาศทางรัฐศาสตร์
ถูกหลักนิติศาสตร์แต่พังพินาศทางรัฐศาสตร์
เอาล่ะนี่คือ ขีดเส้นใต้ เที่ยงการเมืองวันนี้คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ